หลอกเด็กเอามือถือโอ้โหเขามีวิธีการยังไงนะฮะ
เดี๋ยวต้องไปดูกันหน่อยเพราะว่าจะได้เป็นอุทาหรณ์ ผู้ใหญ่ผู้ปกครองจะได้บอกเด็กได้นะครับ

กล้องวงจรปิดภายในหมู่บ้านจัดสรรอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
บันทึกภาพคนร้ายคนนี้แหละเข้ามาตีสนิทกับกลุ่มเด็กชายห้าคน
ก่อนที่จะหลอกให้นำโทรศัพท์มือถือใส่กระเป๋าสะพายแล้วขับขี่จักรยาน
รถจักรยานยนต์เนี่ยหลบหนีไปอย่างง่ายดายเขามีวิธีการยังไง
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังฮะ ทางด้านประธานหมู่บ้านนะครับ
เขาเล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงของวันเสาร์ที่ผ่านมา
โดยคนร้ายเป็นชายอายุยี่สิบห้าปีขับขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้า
ทะเบียนห้ากไก่วแหวนสองห้าสามหนึ่งกรุงเทพ
คือมาวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านเห็นไหม
วนเปลี่ยนไปวนเวียนมาป้วนเปี้ยนไปป้วนเปี้ยนมา
เห็นกลุ่มเด็กห้าคนกำลังเล่นเกมโทรศัพท์มือถือ

เวลาเขาเด็กเขาเล่นเกมเขาจะเพลินแล้วเขาก็จะสนุกสนานกันอยู่ในกลุ่มเขานะครับ
แต่ทีนี้ไอ้คนร้ายคนนี้เข้าไปตีสนิทคุยกับเด็ก
ชักชวนให้ไปเล่นกันที่สนามเด็กเล่นในหมู่บ้านไหม
เดี๋ยวจะเล่นด้วยเกมออนไลน์เนี่ยเขาก็ชอบเล่น
แล้วเขาบอกว่าตัวเองเป็นลูกตำรวจ
ไม่ต้องกลัวไม่ใช่คนร้ายแน่นอนไม่ใช่โจร
เด็กก็หลงเชื่อหลงเชื่อไม่พอ
ไอ้คนร้ายคนนี้ทำใจดีซื้อขนมให้กิน
ซื้อน้ำอัดลมเลี้ยงเด็กเรียกได้ว่าเป็นโจรสายเปย์
มีเท่าไหร่ให้หมดเลยให้ขนมเด็กนะมันก็ไม่กี่บาทหรอก
เสร็จปั๊บออกอุบายเดี๋ยวจะไปซื้อซิมโทรศัพท์มือถือ
จะไปเติมงงเติมเงินอะไรแบบนี้ละมั้งหลอกเด็กว่าจะเป็นเรื่องของเกมอะ
เด็กเขาจะรู้ดี ทีนี้ล่ะในช่วงที่จะไปเอา อืม
ไหนก็จังหวะที่เราเล่นกันมาเนี่ยเขาหลอกเด็กก่อนไว้แล้วว่า
ให้เอามือถือมาไว้ในย่ามในกระเป๋าของเขา
เพื่อที่มือถือมันจะได้ไม่ตกหล่น พอบอกว่าจะออกไปปุ๊บ ค่ะ
เล่นออกไปเลย เด็กเขาไม่ทันได้สังเกต
ก็คือยังเล่นสนุกกันอยู่ในสนามเด็กเล่นแบบนี้ ค่ะ
สุดท้ายขับขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็หายไปเลยไปเลย

เขาก็จะขอตัวกลับ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาน้องอีกคนนึงไปเพื่อแวะไปซื้อขนมแล้วก็ เดี๋ยวเอามากินกันอีก
พอหลังจากนั้นพอเขาขับไปเนี่ยเขาหลอกให้น้องชื่อ น้องคนหนึ่งที่ไปด้วยกันในคลิปเขาเขาจะไปแล้วเขาก็หลอกให้ไปซื้อขนม
แล้วเขาอ้างบอกว่าเดี๋ยวไปซื้อซิมซิมเพื่อเติมเงินมือถือก่อนแล้วเขาก็ขับรถออกไปเลย
เนี่ยน้องหนูใครจะมาหลอกอะไรว่าจะไปทำอะไรก็ปล่อยให้เขาทำไปเถอะค่ะ
โทรศัพท์เราเราก็ต้องถือไว้ให้ดีนะอย่าไปเชื่อถูกต้อง
คืออยู่ไปฝากกับเขาเด็กอะเนาะบางทีก็ไร้เดียงสาไปเชื่อง่ายแล้วยิ่งไปหลอกว่าเป็นลูกตำรวจแล้วชอบเล่นเกมเหมือนกัน
เฮ้ยทางเดียวกันนี่ว่ะ อะไรแบบนั้นเพื่อนกันเพื่อนกันนี่แหละเพื่อนกันเนี่ยตัวดีฮะคุณผู้ชมฮะ เพื่อนกัน
ต้องระวังให้ดีแล้วก็ผู้ปกครองนะอยู่ใน หมู่บ้านแบบนี้บางทีมีเวลาก็เดินไปสังเกตสังกา ซะหน่อยจริงใช่เอา จริงนะ
ผู้ปกครองอะต้องดูแลลูกๆอย่างใกล้ชิดนะถึงแม้ว่าจะปล่อยให้เล่นในหมู่บ้านก็ตามเดี๋ยวรถปลาอะไรมารถชนก็เป็นอุบัติเหตุได้ นะคะคุณผู้ชมไปดู ครับ